ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้กับการสร้างยุวทูตอาหารไทยสู่สากล
มีการเปิดตัวยุวทูตนะครับในการไปเผยแพร่อาหารไทยกับประเทศเพื่อนบ้านครับ
นี่ก็เป็นชมหน้าของน้องคนเก่งของเรานะครับ
ที่จะไปเป็นตัวแทนในการร่วมไปเผยแพร่อาหารไทย
สู่ประเทศเพื่อนบ้านก็คือสิงคโปร์ครับ
โครงการสร้างยุวทูตอาหารไทยสากล
ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้
แล้วก็สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมครับ
โดยทางด้านของนายยงวุฒินะครับสวพฤษเป็นภูมิในการสถาบันอาหาร
บอกว่าโครงการสร้างยุวทูตอาหารไทยนั้น
เป็นการปลูกฝังแล้วก็สร้างการรับรู้เรื่องของอุตสาหกรรมอาหารไทย
ที่ถูกต้องให้กับเด็กและเยาวชน
ซึ่งครั้งนี้เลือกน้องมาสิบสองคน
จากผู้ที่ชนะโครงการลับสมองประลองปัญญาสัญหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ สิบเอ็ด

โดยแบ่งออกเป็นสองระดับคือระดับอายุ สี่ถึงหก ปี และระดับ หกถึงเก้า ปี
เพื่อเป็นตัวแทนของเด็กไทยนะครับไปร่วมเผยแพร่อาหารไทยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ทั้งจะได้ร่วมกันเปิดโลกกว้างแห่งการเรียนรู้
แล้วก็ไปสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลายที่สิงคโปร์นะครับระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ
อันนี้น้องเยาวชนก็ทำอาหารเป็นนะครับ
เตรียมไปทำอาหารให้กับเพื่อนที่สิงคโปร์ทานกันด้วย

เหมือนว่าเด็กมีแววด้านไหนก็ผลักดันส่ง

ธุรกิจการสอนทำอาหารเดี๋ยวนี้เติบโตนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อแม่พาน้องไปเรียนกันเยอะ ใช่ครับ